อย่างเช่นการทำประชามติอะไรอย่างนี้ครับ

ส่วนสองค่อยสอดแทรกเรื่องของธุรกิจตัวเอง
จะได้ไม่ต้องดูว่าเราขายของมากจนเกินไปนะครับ
ที่สำคัญบอกว่าต้องทำตัวไม่เป็นหุ่นยนต์กับลูกค้าด้วย

ก็มาดูเรื่องของการใช้ประโยชน์จากหุ่นยนต

เขาใช้งานได้ด้วยมีความปลอดภัยกับมนุษย
และที่สำคัญใช้ได้ในทุกพื้นที่จำกัดด้วยนะครับ
ไปดูประสิทธิภาพของหุ่นยนต์จริงเขากันนะครับ

หุ่นยนต์รูปแบบต่างที่ออกมา
ช่วยมนุษย์ในการทำงานมีเยอะมากเลยนะครับ
ที่สร้างขึ้นเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างแม่นยำ
ยนต์เหล่านี้ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด
น้ำหนักเบาแล้วก็ตั้งค่าโปรแกรมได้ง่าย
โดยสามารถตั้งค่าผ่านระบบทัชสกรีน
หรือใช้มือปรับหุ่นยนต์ตั้งค่าโดยตรงก็ได้นะครับ
เมื่อต้องการเคลื่อนย้ายเพื่อไปติดตั้งตามที่ต่าง
จึงสามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยความรู้
ทางวิศวกรรมเลยล่ะครับ
โดยสามารถตั้งค่าผ่านระบบทัชสกรีนตั้งค่าโดยไม่จำเป็นตั้งค่าโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยความรู้
นี่แหละครับ โดยเจ้าโคบอทสามารถทำงานได้หลายรูปแบบในพื้นที่จำกัด
รวมถึงมีเซ็นเซอร์รับแรงกระแทก

มันจะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ
ทำให้เป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานร่วมกับมนุษย์อีกด้วยครับ
ปัจจุบันในประเทศไทยมีผู้ประกอบการหลายราย
นำโคบอตเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิต
เพื่อเป็นการช่วยลดพื้นที่ในการทำงาน
แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานคนด้วยนะครับ
คาดว่าในอนาคตหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์
อย่างปลอดภัยและสะดวกรวดเร็วสะดวกสบายในพื้นที่จำกัดแบบนี้
จะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในวงการอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ